ไปดูแล้วกันนะเผื่อใครที่ตัดสินใจเปลี่ยนแพลนอยู่บ้านไม่ยอมออกไปไหน
เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศสงกรานในพื้นที่ต่าง
แล้วก็ถ้าใครอดใจไม่ไหวจริงอยากจะสาดน้ำ

ดีนะ ค่ะ ดีเลยเดี๋ยวรอ ดู

ร่วมกันฟ้อนถวายบูชาหลวงพ่อพระสัย
โดยใช้ท่าฟ้อนแม่บทอีสานค่ะ
เป็นการถ่ายทอดความศรัทธาที่ชาวหนองคายมีต่อองค์หลวงพ่อพระสัยพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองหนองคายนะคะ จะเห็นว่ามาเยอะ
รอบพระอุโบสถสามรอบงดการแห่รอบเมืองงดการรถส่งน้ำ
แล้วก็งดการเล่นสาดน้ำรวมถึงมหรสพทุกชนิดด้วยนะคะนี่
คือเป็นภาพสวยงามมากเพราะว่าเขาเว้นระยะห่างกัน
คือถ้าดูจากไกลมันจะเป็นจุดจุดจุดย่อย เขาห่างกันไงคะ ใช่
คือปกติแล้วเนี่ยก็จะใช้พื้นที่ไม่ได้กว้างขนาดนี้หรอกแต่ว่าช่วงนี้ประเพณีก็อยากสารต่อ
แต่โควิดก็ต้องระวังนะคะ กรุงเทพมหานครกันหน่อยค่ะ
วัดอรุณราชวรารามราชวรมหาวิหารนะคะจัดงานประเพณีสงกรานต์วิถีไทย
ให้ประชาชนกราบศักระพระพุทธรูปสารสมเด็จพระเจ้าตากศิลปมหาราช
แล้วก็ส่งน้ำเพื่อความเป็นสิริมงคลหน้าองค์พระปรางให้ประชาชนร่วมกันเกาะพระเจดีย์ทรายนะคะ
ทางวัดก็มีการวางจุดแอลกอฮอล์ให้อะแหละนะคะ ค่ะ ส่วนวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามราชวรมหาวิหารหรือว่าวัดโพนะคะ
ปีนี้ก็ยังจัดงานสืบสารประเพณีไทยค่ะมีกิจกรรมทำบุญไหว้พระเสริมสิริมงคล
ส่งน้ำพระพุทธรูปไหว้พระประจำวันเกิดทำบุญประจำราศี
ก่อพระเจดีไซน์แล้วก็มีการสอนทำพวงมาลัยถวายพระ

ทุกปีก็จะมาบริเวณนี้ค่ะมาสารหลักเมืองบ้าง
มาวัดพระแก้วบ้างแล้วก็วัดโพบ้างสลับกันไป อากาศปีนี้แล้วแบบ คือมัน นิดนึงตามสถานการณ์นะคะ รู้สึกว่าเหงาหงอยก็
คิดว่าอยากให้เป็นอย่างนี้ปีสุดท้ายก็แล้วกันให้กลับมาเหมือนเดิมปีหน้า
หลายคนก็คิดเหมือนคุณพี่ท่านนี้แหละเนาะ
ส่วนบรรยากาศที่วัดบวรนิเวศวิหารนะคะประชาชนนำพวงมาลัยดอกมะลิ
เข้ากราบศักระพระบรมราชสรีรางคารในหลวงรัชกาลที่เก้า
และดอกไม้ทูบเทียนเข้าขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ส่งน้ำพระพุทธรูปที่ทางวัดนำมาให้ประชาชนได้ส่งน้ำกันด้วยนะคะ

พลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรีจะอวยพรว่าอย่างไร
เพราะว่าถือว่าเป็นวันปีใหม่นะคะ
ผลเอกประยุจันโอชานายกรัฐมนตรีบอกว่า
ขอให้คนไทยทุกคนที่อาศัยอยู่ทั้งในประเทศและต่างประเทศ
มีกำลังกายกำลังใจกำลังสติปัญญาที่เข้มแข็ง
มีความรักความสามัคคีเดินทางกลับภูมิลำเนาโดยสวัสดีภาพ
ขอให้ทุกภาคส่วนปฏิบัติตามแนวทางของมาตรการการป้องกันโควิด สิบเก้า ด้วย
เรื่องของการจัดกิจกรรมอย่าลืมอย่าลืมเลยมาตรการต่างจะต้องมีตามมาด้วย
นี่คือคำอวยพรของท่านนายกรัฐมนตรีนะคะ
พูดถึงสงกรานปกติแล้วพอชาวต่างชาตินึกถึงภาพสงกรานต์ประเทศไทย
ที่จะไปคือข้าวสารโรด ถูกต้องถนนข้าวสารโอ้โหมัน มันรื่นเริงน่ะโอ้ยเป็น
เป็นภาพที่เบียดเสียดยัดเยียดกันทุกปี
แป้งแก้มขาวมาเลยใส่เสื้อลายดอกกางเกงขาสั้นถือปืนฉีดน้ำใส่แว่นตากันน้ำ

ตั้งแต่ถนนตั้งแต่ต้นถนนถึงปลายถนนน่าจะใช้เวลาประมาณหกชั่วโมงในการเดิน
เพราะว่าคนเยอะมากจริงแต่ปีนี้สภาพเป็นแบบนี้ค่ะ
ถ้าวิ่งก็เวลาน่าจะประมาณสามสิบวิก็ถึงแล้วนะ

ชั่วโมงน่าจะเดินได้ประมาณสักสามสิบห้ารอบเลยค่ะ
อาจจะเป็นไปได้ใครอยากไปออกกำลังกายเดี่ยวก็ไปกันได้นะคะที่ เหงา

เขาไม่ได้ปิดนะถนนแต่ร้านปิด
เพราะส่วนใหญ่เป็นผับเป็นบาร์ก็ช่วงนี้เปิดไม่ได้แหละนะคะ
แต่เมื่อวานนี้ค่ะมีภาพปรากฏออกมาเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติ

แต่เขาก็อยากมาแล้วไหนก็มาแล้วเขาก็อยากถ่ายภาพนะคะ
เป็นลักษณะมาถือปืนเล่นน้ำสงกรานวงเล็บทิพย์

ขอถือปืนแล้วก็ถ่ายรูปกับถนนนิดนึง
อย่างน้อยขอให้ได้บรรยากาศสักนิดนึงนะคะ
อ้าวส่วนใครที่แบบมันไม่ได้อะ
งกรานไม่เปียกคือไม่ใช่มันอดใจไม่ไหวจริง
ไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวจะเครียดกันซะไปหมด
หาทางออกมาให้แล้วค่ะสงกรานทิพย์ทำอย่างไร

อ่ารำได้ บรรยากาศก็สวยงาม
เขาลงทุนนะเอาทงเหมือนงานวัดเหมือนกันนะ
ใช่ แล้วแก้มก็ปะแป้งด้วยแล้วก็เมื่อถึงเวลาที่จะโดนสาดน้ำ

ไฮ ฝักบัวก็ได้จ้ะ

ถ้าคุณบอกว่าสาดตัวเองมันไม่ได้เอาดูดูคลิปต่อไปดีกว่า

เอ้า นี่ค่ะ

คือเมื่อกี้ฝักบัวยังมีความรู้สึกอาบน้ำไกล

แต่ฟิลล์นี้ได้คือบีบจากขวดน้ำใส่หน้าตัวเอง
ได้ feel เหมือนเอ๊ะใครสาดน้ำใส่เรานะทางซ้ายทางขวา
เพราะว่าปกติเราเล่นบางทีไม่มีอุปกรณ์แล้วก็เนี่ยแหละเอาขวดน้ำนี่แหละแล้วก็บีบใส่เพื่อน
ใช่แล้วอันนี้มันลักษณะเหมือนกับว่ามีคนแบบราดมาจากทางซ้ายทางขวาจริงไง

แล้วก็เหมือนกับว่าเอาขันสาดน้ำแต่แต่ย้ำแบบนี้ก่อนแล้วกัน

เดี๋ยวอันไหนน่าสนใจเดี๋ยวขออนุญาตเอามาออกไทยรัฐนิวโชว์

ใช่ ค่ะเอาเรา เนาะ สงกรานต์ทิพย์นะคะ
ก็เป็นบรรยากาศให้คุณผู้ชมดูแล้วจะได้ไม่เครียด
หลายคนไม่ได้สาดน้ำปีที่แล้วก็ไม่ได้สาดปีนี้ก็ไม่ได้สาดอีกแล้ว

ใช่เล่นน้ำแบบนี้กันไปก่อนนะคะ
เพราะว่าตอนนี้เรายังคงมีโควิด๑๙